ท่านผู้ชมครับเมื่อวานหลังจากเห็นคลิปกันก็สงสัยแปลกใจกันอยู่ว่า

เขาบอกเขาขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

ฟาดเข้าไปแล้วเห็นไหม แล้วก็โวยวายโวยวายนี่ฮะ
เอาไม้ตะพดเนี่ยไปตีศีรษะชาวบ้านเขา นี่แตกเลย
คือคนเจ็บเขาบอกเขาไม่ทราบสาเหตุ ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แต่วันนี้หลวงตาอ้วนออกมาเปิดใจนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวรอฟังกันแล้วกันนะครับเห็นบอกหนังคนละม้วนอยู่เหมือนกัน
ดูคลิปนี้ก่อนคนเจ็บชื่อนายเสมอสายดวงเป็นชาวบ้านที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
บอกว่าถูกพระในคลิปคือหลวงตาอ้วนเป็นพระในพื้นที่นี่แหละ
ใช้ไม้ตะพดฟาดเข้าที่ศีรษะแตกเย็บเจ็ดเข็ม
บอกไม่ทราบสาเหตุที่ถูกตี นี่เลือดอาบเลย
แล้วก็ไปแจ้งความเอาผิดฐานทำร้ายร่างกาย
นี่นะฮะ วันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปหาหลวงตาอ้วนนี่หลวงตาอ้วนนะฮะพระในคลิปนะครับ
อยู่ในพื้นที่บ้านกันทจานตะมนต์ทุ่งมนต์อำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์
หลวงตาอ้วนบอกว่าอย่างนี้บอกขอชี้แจงหน่อย
เหตุการณ์ในคลิปที่ปรากฏเนี่ย มันเกิดขึ้นเมื่อ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
วันนั้นมีกลุ่มคนมากันหกคน ผู้หญิงสี่ผู้ชายสอง
เลขหกศูนย์เก้าศูนย์ตะโกนวนอยู่อย่างเนี้ย จะเอาอะไรก็ไม่เอาตะโกนอยู่อย่างเนี้ย
แต่หลวงตาอ้วนบอกก็ยังไม่ได้ไปว่าอะไรนะสิบเอ็ดมิถุนายนวันนั้น
จากนั้นผู้ชายสองคนมานั่งที่แคร่ไม้ฝั่งซ้าย ส่วนผู้หญิงสี่คนนั่งที่ฝั่งขวา
ผู้ชายสองคนนะก็ส่งเสียงเออะโวยวายคล้ายกับคนเมา
จนเขาจนคนที่เขามาดูดวงที่นี่นะแม่ค้าที่มาขายสลากที่นี่
ก็พากันพูดว่าทำไมหลวงตาไม่ลงไปห้ามปรามพวกนี้เขาเอะอะเสียงดังโวยวายอะไรแบบนี้เนี่ย
ปกติไม่เคยมีใครมาแบบส่งเสียงดังก่อความวุ่นวายแบบนี้
หลวงตาอ้วนบอกว่า ก็ลงมาจากที่พักสงฆ์ ลงมาเตือนสองรอบบอกอย่าเสียงดังนะ
แต่ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ จนหลวงตาอ้วนบอกหมดความอดทน
ไม่อย่างนั้นเนี่ยทุกคนจะได้เห็นความจริงว่าก่อนจะเกิดเหตุการณ์ตรงคลิปนี้เนี่ย
เกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้บ้าง ที่คู่กรณีบอกว่าหลวงตาอ้วนยังจะ
เอาปืนมายิงเนี่ยพูดจริงนะเพราะตอนนั้นหมดความอดทนแล้ว
แต่จริงแล้วเนี่ยหลวงตาไม่มีปืนนี่ทำท่าให้เราดูด้วย
เห็นไหมฮะหลวงตาอ้วนบอกมันเป็นอย่างนี้นี่รอบที่สามแล้ว

ห้ามคุยกันเสียงดังรบกวนสมาธิในกุฏิ นะอีกหลายป้ายห้ามคนเมาเข้าในกุฏิด้วยห้ามอย่างเด็ดขาดด้วย
นี่ แต่เขาบอกห้ามคนเมาเข้ากุฏิอย่างเด็ดขาดรู้สึก
หลังจากเกิดคลิปถึงมาถึงมาติดหรือเปล่าห้ามขายลอตเตอรี่ในกุฏิด้วย
แต่ชุดนั้นที่มาเนี่ยหลวงตาอ้วนบอกโอ้โหเสียงดังโวยวายมาก
ผู้ที่เป็นคนทำความสะอาดที่พักสงฆ์ตรงนี้นะครับก็ยืนยันกับเรานะครับ
บอกว่าอีกฝั่งหนึ่งเหมือนจงใจมาก่อกวน ในที่พักสงฆ์จริงนะ
หลวงตาอ้วนมาเตือนด้วยวาจาแล้วจริงนะ
แต่อีกฝั่งนึงไม่ยอมหยุดนะฮะเสียงดังอยู่ตลอด
อาการเขาพูดมากพูดมากตั้งแต่อยู่ตรงนั้นแล้วค่ะเขาตะโกนออก
หกศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์
แล้วเขาก็เดินมาเดินมาตรงนี้แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่นู้น
แล้วเขาก็มาก่อกวนพูดพูดพูดพูดอยู่นั่นแหละ
หลวงตาก็ดูดวงให้เขาอยู่บนนั้นหลวงตาลงมาเตือนแล้ว
หยุดพูดหยุดพูดเขาก็ไม่หยุดหลวงตาก็เลยถือไม้นั่นแหละ
ไม้ตะบองนั่นแหละ จ้าลงมาเตือนก็สองครั้ง เขาก็ไม่อยู่สักที
ดังใหญ่ดังใหญ่ก็เอาไม้ฟาดเลยค่ะ นั่นแหละ
เขาก็ถ่ายได้ตอนที่ว่าไม้ฟาดนั่นแหละก่อนหน้านั้นเขาไม่ถ่าย อ่า
แต่ก็นั่นแหละอีกฝั่งหนึ่งเขาแจ้งความดำเนินคดีไงใช่ไหม

แล้วก็หลวงตาก็เป็นพระความอดทนอดกลั้นใช่ไหมฮะทีนี้พอมีปัญหาเกิดขึ้นก็ยุ่งแล้วนะครับ
หลวงตาอ้วนบอกว่าหลังเกิดเหตุก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะให้ลูกศิษย์เนี่ยไปหาคนเจ็บ
ทางฝั่งคนเจ็บเขาเรียกเงินเจ็ดหมื่นบาท
ลูกศิษย์มองว่าเยอะไปแล้วไม่มีเงินขนาดนั้นด้วยก็เลยกลับมา
เจรจากันไม่ได้ ระหว่างขับรถจะกลับมาหาหลวงตาอ้วนเนี่ยคนเจ็บก็โทรมาบอก
เอาเจ็ดหมื่นไม่ไม่เอาแล้วนะนึกว่าจะลดลงนะฮะ
เอาแสนนึงฮะหนักกว่าเดิมอีกบอกเป็นค่าทำขวัญเยียวยา
แล้วก็ไปแจ้งสำนักพุทธจังหวัดให้มาตรวจสอบที่พักสงฆ์ของหลวงตาอ้วนด้วย
ว่าขออนุญาตถูกต้องหรือเปล่าเป็นพระจริงหรือเปล่า
ทำไมมาอยู่ที่นี่อยู่รูปเดียวไม่อยู่วัด
วันนี้นะฮะเจ้าคณะตำบลทุ่งมนต์นะครับ นี่ฮะที่ท่านดูแลพื้นที่ตรงนี้นะครับ
พระครูปริยัติกิติวันท่านก็มาตรวจสอบที่พักสงฆ์ของหลวงตาอ้วน
คือที่พักสงฆ์เนี่ยอันนี้ถูกต้อง หลวงตาอ้วนเป็นพระจริง
ส่วนพฤติกรรมที่แสดงออกไปเนี่ยทางฝั่งหลวงตาอ้วนยืนยันว่ายังไงก็ไม่ศึก
เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่ว่าไม่เสียใจบวชมาสิบปีเนี่ยไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนเลย
แต่นี่ฮะมาตรวจสอบเอกสารต่างแล้วเนี่ยมันถูกต้องหมด
พระองค์นี้ต้องสึก อ่า บอก พูดพูดวันที่เกิดเหตุเลย แล้วหลวงพ่อจะสึกไหม วันที่เกิดเหตุ สึกทำไม ฮะ มาอยู่ในป่าแล้วยังสึกอีกเหรอ วิธีที่เราไม่สึกแล้วก็ให้สังคม
ตามากขึ้นนี่หลวงตาต้องทำยังไงรู้ไหม ทำยังไงเราก็จิตใจสงบเสงี่ยม

แต่ไม่เคยเอาอารมณ์เลยตั้งแต่สิบห้าปีมาไม่เคยเลยเพิ่งนี้แหละครั้งแรก ครั้งแรกสุดๆเลย มันทนไม่ไหว มันมากจริงๆจนร้องไห้ตัวเอง
คือไม่ถึงขั้นอาบัติปราชิกโลกาวัชชะ นะไปทำร้ายร่างกายผู้อื่นก็ ค่ะ
บัตินั่นแหละนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าเกิด

ถ้าเกิดวันไหนต้องไปอยู่ในห้องคุมตัวผู้ต้องหาของโรงพัก
อย่างเงี้ยอันนี้ต้องถอดผ้าเหลืองก่อนเลยฮะอันนี้จะ
ยุ่งนะฮะ ท่านผู้ชมครับจากข้อมูลเนี่ยหลวงตาอ้วนเป็นทหารเก่านะครับ

เริ่มมีชื่อเสียงในหมู่ชาวบ้านญาติโยม

เกี่ยวกับเรื่องการดูดวงที่แม่นมาก

ก็มาอยู่ที่พักสงฆ์ตรงนี้นะครับ
ที่ดูดวงเนี่ยหลวงตาอ้วนบอกว่า

หลังจากเจ้าคณะตำบลท่านมาตรวจสอบ

สำนักงานพระพุทธศาสนาของจังหวัด

พักสงฆ์แทนที่จะอยู่ที่วัดเนี่ยให้เหตุผลว่าไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับใคร
ในช่วงสถานการณ์โควิด แต่การมาอยู่ลำพังรูปเดียว
แล้วก็มีการดูดวงไม่ถูกหลักพระธรรมวินัย ควรจะเรียกวัดต้นสังกัดให้มาพูดคุย
เพื่อให้เรียกหลวงตาอ้วนกลับไปอยู่ที่วัด ให้ศึกษาพระธรรมวินัยให้งดงาม
วิถีของสงฆ์แล้วก็ทำหน้าที่ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา
ค่ะ อ้าวเดี๋ยวเขาคงแจ้งมาที่หลวงตาอ้วนอีกรอบนึง อืม
ก็ต้องขึ้นอยู่กับหลวงตาอ้วนว่าจะเชื่อที่ทางสำนักพุทธของจังหวัด
หรือว่าเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลท่านบอกไหมค่ะท่านจะมาอยู่ที่พักสงฆ์คนเดียว
แล้วก็ดูดวงให้ชาวบ้าน แล้วยังไงอะมันจะอยู่ยังไงอะ นั่นน่ะสิคะ
พระก็ต้องอยู่วัดไงอืม ค่ะโอ้โห